ต้องติดตามความเคลื่อนไหวของฟุตบอลชายทีมชาติไทยนะครับ
ที่จะลงแข่งขันศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือกแล้วนะครับ โดยล่าสุดนั้นทางทีมชาติไทยก็เดินทางอย่างทรหดถึงประเทศอุซเบกิสถานแล้วนะครับ แล้วก็ได้ลงทำการฝึกซ้อมเป็นครั้งแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
โดยทางมาโนโพลกิ้งก็เน้นย้ำนักเตะนะครับให้ปรับตัวให้คุ้นชินกับสภาพอากาศที่ประเทศอุซเบกิสถานนะครับก่อนที่จะลงประเดิมสนามเกมแรก
พบกับทางมาลดีฟในวันพุธหน้าแล้วนะครับ เมื่อวานที่ผ่านมานะครับ
ทีมชาติไทยภายใต้การนำทีมของมาโนโพกิ้งกุญซือทีมชาติไทย
ลงฝึกซ้อมครั้งแรกนะครับที่เมืองนาบังกันประเทศอุซเบกิสถาน
ก่อนลุยศึกชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือก สาม นัดนะครับ
วันที่แปดถึงสิบสี่มิถุนายนนี้ โดยการซ้อมก็เน้นไปที่การปรับสภาพร่างกาย
ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ต้องเดินทางยาวนานถึงยี่สิบสามชั่วโมงด้วยกันนะครับ
ก็เดินทางไม่ได้ต่างจากทีมรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีเลย ส่วนทางซาดอร์มิซาเยฟ มิดฟิลด์ชาวอุซเบกิสถานนะครับ
ของเมืองทองยูไนเต็ดขับรถถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับมาทักทายกับนักเตะทีมชาติไทยที่รู้จัก
กับการค้าแข้งที่ประเทศไทยแล้วก็เล่นให้ที่เมืองทองนะครับ
ย้ำกันอีกครั้งนะครับ ศึกชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบ
เวลาหนึ่งทุ่มตรงเข้าสัญญาณตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที
นัดสุดท้ายวันที่สิบสี่มิถุนายนสี่ทุ่มครึ่งนะครับ
พบกับอุซเบกิสถานเข้าสัญญาณตั้งแต่เวลาสี่ทุ่มสิบห้าครับ
ไปดูความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี
ลงสนามฝึกซ้อมครั้งสุดท้ายก่อนแข่งขัน
เกมสำคัญอีกนัดนะครับที่จะพบกับมาเลเซียในศึกชิงแชมป์เอเชีย สองพัน
รอบสุดท้ายนัดที่สองของกลุ่ม ซี วันนี้นะครับสี่ทุ่มตรง
การซ้อมก็เน้นไปที่การแก้ไขข้อผิดพลาดแล้วก็ทบทวนคอนเซปต์แนวทางของทีมเป็นหลักนะครับ
ส่วนกรณีของเอกณิตปัญญาที่ถูกวิจารณ์ฟอร์มการเล่นอย่างหนักจากเกมนัดแรก
ที่เสมอกับเวียดนามสองต่อสองว่าฟอร์มต่ำกว่ามาตรฐานเป็นอย่างมากนะครับ
ล่าสุดทางโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะคะกุนซือของทีมก็เปิดเผยว่า
เอกณิตนั้นเป็นนักเตะที่ดีเป็นอนาคตของทีมชาติไทยชุดใหญ่ได้แน่
แต่ก็ต้องยอมรับว่ายังเป็นนักเตะอายุน้อยจึงมีจุดผิดพลาดให้เห็นอยู่บ้างนะครับ
บางครั้งอาจจะขาดความมั่นใจในการตัดสินใจจังหวะสุดท้าย
แต่ควรจะมองภาพรวมด้วยว่าเอกนิษฐ์นั้นมีข้อดีมากกว่าข้อเสียนั่นเอง
ส่วนทางสุภโชคสารชาตินะครับ
เมื่อวานนี้ก็ได้เข้าไปลานายเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ
สัญญายืมตัวเบื้องต้นหกเดือนด้วยกัน
หลังจากที่เข้าไปลานายเนวินนะครับเจ้าเช็คก็ได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวนะครับ
มีใจความสำคัญว่า ขอบคุณบุรีรัมย์ยูไนเต็ดตลอดระยะเวลา สิบสอง ปี
ขณะนี้ตนนั้นได้รับโอกาสที่ได้ไปทำตามความฝันสูงสุดของนักฟุตบอลคนหนึ่งนะครับ

หากไม่มีบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั้นคงมาไม่ถึงจุดนี้แล้วก็จากนี้จะใช้โอกาสให้เต็มที่ที่สุดครับ